มาดูผลคะแนนเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อย่างเป็นทางการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม

ใช้เวลาทั้งหมดนับนิ้วดูละห้าวันห้าวันโดยประมาณ
จาก ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด คะแนนมันเปลี่ยน มันเพิ่มขึ้น

ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าพอคะแนนมันเพิ่มขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ถูกต้องนะฮะเมื่อวานนี้คนแถลงคือนายกริจเอื้อวงครับนะฮะ
เป็นรองเลขาธิการกรกต ออกมาตั้งโต๊ะแถลงผลการนับคะแนนรายพักอย่างไม่เป็นทางการแบบ ร้อยเปอร์
ตามที่ปรากฏบนหน้าจอคุณผู้ชมดูตามไปด้วยว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างไร
เราย้ำแบบนี้ว่ามันเปลี่ยนทุกพักเพิ่มทุกพัก
แล้วก็มีผลกับเรื่องของการไปคำนวณสอสอทุกพักเหมือนกัน

ลำดับที่หนึ่งยังคงเป็นพักพลังประชารัฐในส่วนของคะแนนดิบนะฮะ
ตอนนี้มีมากกว่าแปดล้านสี่แสนเสียงแล้วนะครับ
ลำดับที่สองคือพักเพื่อไทยครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ล้านเสียง
ลำดับที่สามพักอนาคตใหม่ หกจุดสอง ล้าน
ลำดับที่ห้าเป็นพักภูมิใจไทย สามจุดเจ็ด ล้าน
ตัวเลขคุณผู้ชมดูตามไปด้วยแล้วกันเราเอาบอกคร่าวกลมแล้วกันนะฮะ
ลำดับที่หกนั้นพักเสรีรวมไทยอันนี้แปดแสนสองครับ
ลำดับที่ เจ็ด พักชาติไทยพัฒนานะฮะก็อยู่ที่ เจ็ดแสนแปด
ลำดับที่แปดพักเศรษฐกิจใหม่ได้ไป สี่แสนแปดหมื่น กว่านะครับ
ลำดับที่เก้าพักประชาชาติได้ไปกว่า สี่แสนแปดหมื่น คะแนนครับ
ลำดับที่สิบพักเพื่อชาติ สี่แสนหนึ่ง ลำดับที่สิบเอ็ดพักรวมพลังประชาชาติไทย สี่แสนหนึ่ง เหมือนกัน
แต่ก็น้อยกว่าลำดับที่สิบอยู่เล็กน้อยนะครับ
ลำดับที่สิบสองพักชาติพัฒนาก็กว่า สองแสนห้าหมื่น คะแนนครับ
ลำดับที่สิบสามพักพลังท้องถิ่นไทยได้ไปกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น คะแนน
ลำดับที่สิบสี่พักรักผืนป่าประเทศไทยได้ไปกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คะแนน
ลำดับที่ สิบห้า พักพลังปวงชนไทยได้ไปกว่า แปดหมื่น คะแนน
แล้วก็ลำดับที่สิบหกพักพลังชาติไทยได้ไปกว่า เจ็ดหมื่น คะแนน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสิบหกลำดับของพักที่ได้ไป
เอาไปฟังเสียงของเลขาธิการกรกตกันหน่อย

อันนี้คือคะแนนที่เรารับรายงานอย่างเป็นทางการมาจากจังหวัดนะครับ

ตามกฎหมายบอกว่าให้เราประกาศผลไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้า
คำว่า เก้าสิบห้า คือ เก้าสิบห้า ของจำนวนเขตนะครับ
ก็คือเราสามารถจะเสร็จสิ้นหลังเก้าพฤษภาก็ได้แต่ว่า
ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือเราประกาศผลไปก่อน
แล้วก็การสืบสวนไต่สวนจะเกิดขึ้นทีหลังก็ได้จะมีการสอยทีหลังก็ได้
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่าคะแนนมันมีการเปลี่ยนแปลง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยคนออกมาใช้สิทธิ์ก็ประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่พอ ยี่สิบแปด ที่แถลงเมื่อวานนี้คนใช้สิทธิ์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่คำถามคือเอ๊ะผ่านมาสี่วันทำไม
จำนวนของคนที่ออกไปใช้สิทธิ์มันถึงเพิ่มขึ้น
สำหรับเลือกตั้งครั้งนี้ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้มาใช้สิทธิ์รวมทั้งหมด
จากการที่กรกตแถลงเมื่อวานนี้นะครับ สามสิบแปดล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ คน

แยกเป็นอย่างนี้บัตรดีเนี่ยนะฮะร้อยละเก้าสิบ
ห้า หรือคิดเป็นบัตรดี สามสิบห้า
ล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบห้า ใบ
แล้วก็เป็นบัตรเสียเนี่ยครับ ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สอง ล้าน หนึ่ง แสน สาม หมื่น สามร้อยยี่สิบเจ็ด
ก็บอกว่ามันต้องมันแตกต่างกันกับเมื่อมีการประกาศหลังเลือกตั้งวันที่
เพราะตอนนั้นเนี่ยออกมาแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ณเมื่อวานนี้มีการเปลี่ยนแปลงเป็น เจ็ดสิบเก้า กว่าๆเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทางด้านของนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพักพลังประชารัฐก็บอกว่า
ในวันนี้เนี่ยยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ยพักจะเริ่มมีการประชุมแล้ว
เรื่องของยุทธศาสตร์ของพัก
เรื่องของงบประมาณที่ต้องใช้ในการดำเนินการว่าต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
หากเราได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยต้องใช้อย่างไร
ส่วนผลการเลือกตั้งทั่วไปที่กรกตประกาศถือเป็นความชัดเจนครั้งที่หนึ่ง
เขายังย้ำว่าเขายังมี จุดยืนที่ต้องมีการเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะ
แล้วคุณสนทิรัฐก็บอกว่าตอนนี้ทำให้รู้แล้วว่าพักเนี่ยมีสอสอเท่าไหร่
สอสอบัญชีบรายชื่อยังไม่ได้มีการสรุป
แต่โดยตอนนี้ตนมีการประเมินและมั่นใจว่า
พลังประชารัฐจะได้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน
ย้ำนะฮะว่าจะสามารถจัดตั้งได้อย่างแน่นอนนะครับ เรามั่นใจครับว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ยังมีความมั่นใจที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งนะครับ
ไม่ได้เป็นการที่คิดจะตั้งแข่งขันอย่างไร แต่ว่าเราคิดว่าจากประเมินตัวเลข ที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเลขวันนี้ออกมาชัดเจนนั้นเนี่ยก็ ยังมีความมั่นใจนะครับว่าเราดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ อย่างที่เรียนว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ย ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ ไม่ได้เร่งรีบ
แล้วก็ยังมีเวลาในการดำเนินการ
เราก็จะเอาตัวเลขทั้งหมดมาเป็นตัวประเมิน
แล้วก็เรายังให้ความเชื่อมั่นว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นอยู่ในกระบวนการ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถรวบรวมนะครับ
เสียงจนเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ
การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยจะไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ
ว่าหลังจากเลือกตั้งแล้วสองวันสามวันหนึ่งสัปดาห์แล้วทุกอย่างจะยุติ
ครั้งนี้เนี่ยมีเงื่อนของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง

โดยเฉพาะเรื่องของคะแนนของบัญชีรายชื่อนะครับ
ก็ขอให้สบายใจว่ายังยังมีเวลาในการทำงานนะครับ
ยังไม่สามารถจะยุติในวันนี้พรุ่งนี้ได้นะครับ
พักนี้เขาก็ย้ำเหมือนเดิมว่าเขาไม่รีบไม่รีบ
ยังคงมีเวลาในการที่จะเจรจาพูดคุยกัน

ยังคงมีเวลาในการทำงานเขาเริ่มทำงานกันแล้วเหรอคะ
เขาเริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มมีการกำหนดเรื่องของงบประมาณแล้ว
ว่าเขาจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเขาได้เป็นรัฐบาล
การที่จะไปดำเนินการต่อต้องใช้งบเท่าไหร่

เอาไปดูท่าทีของพักการเมืองอื่นกันบ้างนะคะ
สี่ วัน เอ๊ะ บัตรเลือกตั้งที่มันเพิ่มขึ้นมา สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ใบเนี่ย
มายังไง แฮชแท็กแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
บัตรเกิดใหม่ในหีบมีแฮชแท็กไทยแลนด์โอลี่ด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยเลยค่ะ
ที่การพักเพื่อไทยก็ออกมาพูดเลยนะคะว่า
กรกตถือเป็นองค์กรระดับชาตินะ
การที่ปล่อยให้มีการเลือกตั้งผ่านไปสี่วันแล้ว
แต่ตัวเลขยังคงสับสนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้เนี่ย

ตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงเป็นตัวเลขจำนวนมาก

เพราะฉะนั้นมันแสดงถึงความไม่น่าเชื่อถือ
วันนี้เรื่องอื่นถือเป็นเรื่องรองไปแล้ว
เรื่องหลักสำคัญก็คือกรกตต้องทำตัวเลขออกมาให้ชัด
ไม่ใช่วันนี้อยากเป็นเลขนึงพรุ่งนี้เป็นอีกเลขนึง

เพราะผลเนี่ยมันมีในแง่ของการคำนวณหาสอสอของแต่ละพัก

นางสาวพันนิกาวานิสโคศกภักดิ์ก็บอกเหมือนกันนะคะว่า
อนาคตใหม่ก็คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
ว่าจำนวนตัวเลขสอสอทั้งหมดของพักน่าจะอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ที่นั่ง
คะแนน แปดสิบแปด ที่นั่งในตอนแรกเป็นคะแนนที่สูงเกินไป
ซึ่งพักเองก็พอใจกับตัวเลขนี้นะคะ

เปิดตัวเลขรายหน่วยเลือกตั้งและข้อมูลทั้งหมดเลย
อย่าผลักภาระให้ประชาชนเป็นผู้ตรวจสอบ
ให้ประชาชนต้องไปขวนขวายหาคำตอบด้วยตัวเอง
ถ้ากรกตยอมเปิดตัวเลขรายละเอียดทั้งหมดของแต่ละหน่วย
ก็เป็นการพิสูจน์ความโปร่งใสแล้วก็ประสิทธิภาพของกรกตเองนั่นแหละ
เนี่ยมันทำให้บรรยากาศคนในสังคมคนติดตามข่าวมันอึดอัดไงมันอึดอัด
ทำไมมันถึงไม่เป็นข้อมูลที่ถูกต้องในคราวเดียวไปเลย
ทำไมมันถึงมีการเปลี่ยนแปลงมีบัตรเพิ่มขึ้นมาสี่แสนกว่าใบในหีบ
มีบัตรเขย่งมีไอ้นั่นไอ้นี่ทำไมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วประชาชนประชาชนจะตรวจสอบยังไงได้บ้าง
เราจะรู้ได้ยังไงในเมื่อเจ้าหน้าที่ในการทำงาน
ว่าจะเป็นการนับบัตรของแต่ละหน่วยการตรวจสอบต่างนานา
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่รัฐจัดการมา
ถูกต้องก็เป็นของกรกตทั้งหมดทั้งสิ้นเลย
ก็ไม่รู้ว่าแล้วที่มันถูกต้องที่มันควรจะเป็นจริงเนี่ย

ทีนี้เราไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์กันหน่อยคุณผู้ชม
ล่าสุดมีรายงานด้วยว่าสมาชิกพักนั้นยังมีความเห็นแตกเป็นสองฝ่ายแล้วนะครับ
ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าไม่ควรจะไปร่วมกับพลังประชารัฐ

อยากให้พักไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ

คืออันนี้ต้องบอกว่าทิศทางของประชาธิปัตย์น่าสนใจมาก
เพราะเขาบอกว่าจุดยืนของเขาคือการเป็นฝ่ายค้านมาโดยตลอด

และถ้าเกิดเป็นฝ่ายค้าน
นั่นเท่ากับว่าจะไปร่วมกับฝั่งเพื่อไทยเหรอ?

เพราะตอนนี้เราไม่ได้มีหัวหน้าพักเป็นคุณอภิษฎแล้วไง

คณะกรรมการบริหารพักจะตัดสินใจอย่างไร

เมื่อวานนี้กลุ่มว่าที่สอสอแล้วก็แก่นำบางคน
รวมกว่าสามสิบคนนัดรวมกันที่โรงแรม

แล้วก็ให้กำลังใจผู้สมัครสอสอที่สอบได้
แล้วก็มีสอบตกด้วยของพักประชาธิปัตย์
โดยเป็นการสรุปบทเรียนสาเหตุ
ในความพ่ายแพ้การเลือกตั้งครั้งนี้ของพักประชาธิปัตย์
จนทำให้พักประชาธิปัตย์ถูกเจาะฐานเสียงภาคใต้

แก่นำบางคนขอนั่งดื่มกาแฟหาลือกันต่อ
พูดคุยกันต่อถึงสถานการณ์ที่พักนั้นสอบตก
ในหลายพื้นที่โดยต่างพูดว่าอันนี้ไม่ใช่ดวงนะ
แต่เป็นความผิดพลาดของคนไม่กี่คนเท่านั้นเอง
ไม่รู้ว่าเขาโยงไปถึงอดีตหัวหน้าพักหรือเปล่านะครับ